ต้องบอกว่าช็อกผู้คนในวงการบันเทิงเลยล่ะนะครับ
เพราะว่ามีข่าวการเสียชีวิต
ของคุณพิสารอัคระเสรณีนะฮะหรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่า
เปี๊ยกนะอาเปี๊ยกพิสารนะครับอายุก็เจ็ดสิบสามปีนะครับค่ะ
เสียชีวิตลงเมื่อประมาณตีสองคืนที่ผ่านมานะครับที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็เบื้องต้นเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีอาการเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจด้วยนะครับ
เปี๊ยกพิสารนะครับก่อนหน้านี้มีอาการป่วยหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ
แล้วทางลูกเนี่ยบอกว่ามีอาการเกิดขึ้นนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ พ่อก็ปวดหลังนะครับปวดหลังแล้วไปโรงพยาบาลนะครับ
มีอาการปวดหลังก็เลยฉีดยาให้กันแล้วอยู่ดีก็ช็อกนะครับ
แล้วก็ หมดสติแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ
ซึ่งคุณพิสารอัครเสรณีชื่อเล่นชื่อเปียกนะครับ
เกิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน
เป็นทั้งผู้กำกับภาพยนตร์เป็นทั้งพระเอกนะ เป็นนักแสดงภาพยนตร์ ค่ะ
ละครโทรทัศน์นะครับมีผลงานเยอะแยะไปหมดนะครับ
ได้รับการขนานนามว่าเป็นทั้งภูมิกับทั้งพระเอก
ที่ เป็นภูมิกับซาดิสพระเอกตบจูบ ก็สืบเนื่องมาจากภาพยนตร์
หรือว่าละครแต่ละเรื่องไม่ว่าอาเปี๊ยกจะกำกับ
หรือว่าเล่นเป็นพระเอกก็จะมีบทที่จะต้อง ลักษณะเหมือนกับ
ต้องมีเรื่องรุนแรงกับนางเอกก่อนแล้วก็ลงท้ายด้วยการรักกันค่ะ
ด้วยการจูบกันก็เป็นที่มาของตบจูบ
แต่เพื่อนนักแสดงหรือว่ารุ่นน้องในวงการบันเทิง
จะบอกเลยว่าถึงแม้ว่าอาเปี๊ยกพิสารจะดูเหมือนดุ
จะดูเหมือนเป็นผู้กำกับซาดิตแต่จริงแล้วอาเปียกพิสารเป็นคนใจดีมากนะคะ
แล้วเป็นคนที่น่ารักกับทุกคน ให้วิชาการแสดงกับทุกคน ใช่
เป็นสุดยอดประมาจารย์ในวงการบันเทิงเป็นตำนานนะคะ
ของผู้ กำกับและนักแสดงเป็นอาจารย์ของนักแสดงหลายท่านมาก ครับ
ตอนหนุ่มๆก็หล่อมาก นะเป็นพระเอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีนะฮะภาพที่สมัยอาเปียกนะครับ เล่นภาพยนตร์ ใช่
เห็นไหมอันนี้หนุ่มๆนี่มนรักอสูร ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ดังมากนะเรื่องนี้นะ
ก็จะเป็นพระเอกแนวแบบโหดหน่อย ใช่ไหมแต่สุดท้ายก็จะรักกับนางเอก ใช่
ละครก็เล่นหลายเรื่อง นะครับ ค่ะ
นี่ภาพยนตร์เรื่องอุ้งมือมารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ อืม

เรื่องอะ เดี๋ยวพี่กะโหลก็รู้เองอะ เรื่องอะไร โอ้ พี่ดำฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกพี่อะเออ เออเออเออ เออ มีเรื่องสำคัญน่ะ
โอ้ยข้าวของเสียหายเพราะมึงกี่ครั้ง
นี่ฮะ นางเอกหลายคนก็เล่นหนังเล่นละครกับอาเปียกมา
ใช่ค่ะ หรือไม่ได้เล่นหนังเล่นละครด้วยอาเปี๊ยกก็กำกับใช่ไหม
ชื่อหนังชื่อละครแต่ละเรื่อง ใช่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ
ปีสองเก้า หรือให้รุ่นหลังๆนะที่มาเล่นหนังเล่นละครเป็นแนวแนว
เรื่องที่ท่านได้ยินชื่อมาอย่างนี้นี่คุณนัทยาแดงบุงา
หลายคนก็ผ่านการแสดงมา เห็นแล้วก็คิดถึงนะ
ครอบครัวก็นำศพของอเปี๊ยกพิสารตั้งบำเพ็ญกุศลณสารากลางน้ำ
วัดเทพศิรินทราวาสนะครับ ลูกๆทั้งสี่คนก็มา แสดงความอาลัยนะครับ
มาจัดงานให้กับคุณพ่อนะครับแล้วก็มีผู้คนในวงการบันเทิงมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
คุณอ้อมพิยดาลูกสาวของอภิพิสารก็เป็นดารานักแสดงชื่อดัง
ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดละครด้วยบอกว่าครอบครัวตกใจมากนะครับ
เกี่ยวกับการสูญเสียในครั้งนี้ เพราะว่าวันที่คุณพ่อไปโรงพยาบาลเนี่ย
ยังเดินไปเองอยู่เลย ส่วนเรื่องความเชื่อหรือว่าลางบอกเหตุทีแรกก็ไม่ทันคิด อืม
แต่ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนพ่ออยากจะทำหนังสือประวัติของตัวเอง
แล้วเพิ่งทำเสร็จเมื่อตอนต้นปีนี้ ตอนนั้นคุณพ่อยังพูดเปลยกับลูก
ว่าเดี๋ยวจะเอาไว้แจกในงานศพ
เรียกว่าพ่อไปสบาย ที่สุดเลยเพราะว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรแล้วก็เออเออแบบเหมือนเบลอแล้วก็เออพ่อพ่อพ่อเหมือนหายใจไม่ถนัดนะแล้วก็ไปเลย
อย่างหนังสือที่เราจะแจกตอนเผาอะค่ะพ่อก็ทำมานานแล้ว

แกอยากเขียนอยากเก็บรวบรวม
ทำไปเสร็จแล้วก็เหมือนเขาบอกน้องอีกคนนึงซึ่งสนิทกับเขา

หลับให้สบายหลับให้สบาย หลับให้สบายไม่ต้องห่วง
ก็เราดูแลกันอยู่แล้ว
เราก็เราจะเป็นคนดีอย่างที่พ่อสอนเรา คุณผู้ชมคะ
สำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมศพในคืนนี้นะคะ
มีศิลปินดาราเดินทางมาไว้อาลัย

โดยเฉพาะเพื่อนสนิทของคุณอ้อมพิยดาหลายท่านเลยนะคะ
คุณเจี๊ยบโสพิษนภาคุณพิมพิมมาดา
คุณภูริคุณแอนอลิชาคุณคริสหอวัง
คุณขวัญอุสามณีคุณหมิงชลิสา
รวมไปถึงศิลปินอาวุโสหลายท่านเลยนะคะ
คุณรองข้อมูลคดีก็บอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
เพิ่งเจออาเปี๊ยกเมื่อสองธันวาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ

เป็นเหมือนกับการกอดกันครั้งสุดท้าย
ในฐานะเพื่อนแท้ในวงการค่ะ
เรียนหนังสือมาด้วยกันเขาก็เป็นคนชอบยั่วเยาว์กระเซ้าแห่เพื่อน
เป็นคนน่ารักมากเป็นคนมีความจริงใจ

ทุกครั้งเวลาเจอกันเรียบร้อยคุยกัน
พอเราจะกลับเขาจะให้แล้วเจอกันเพื่อนรัก
วันนั้นเราก็บอกว่าเฮ้ยเปี๊ยกเรากลับก่อนนะ
เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวมาให้กูกอดทีดิ

เราก็บอกเฮ้ยมึงแก่ตัวแล้วมึงเปลี่ยนไปนะ
เราก็นึกว่าเราก็แย่มันอะเออ

มามาถึงตั้งแต่ก่อนเขารดน้ำเราเป็น
ก็ไปนั่งจับมือเขาบอกกูรักมึง
กุศลใดทั้งสิ้นที่กูเคยทำมา

นี่ก็รุ่นเดียวกันนะอารองกับอาเปี๊ยก
สำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมศพของอภิพิสาร
ณ ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร

และจะสวดพระอภิษฐรรมศพจนถึงสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
ส่วนพิธีชาปนกิจจะเป็นวันไหน
เดี๋ยวทางครอบครัวขอปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ
เรื่องการเสียชีวิตของอาเปี๊ยกพิสารนะครับ
ก็มีการเปิดเผยข้อมูลจาก พี่หนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย
ดารานักแสดงพิธีกรชื่อดังนะครับ
บอกว่าได้คุยกับ โออัครพลลูกชายคนโตของอาเปียกพิสารนะครับ
โดยเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่สามธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้นะ
คุณพ่อมีอาการปวดหลังมากตั้งแต่ช่วงบ่าย
คุณแม่ต้องตามรถพยาบาลให้ไปส่งโรงพยาบาลแรก
ฉีดยาแก้ปวดให้สามเข็มยังไม่หาย จากนั้นจึงได้โทรปรึกษากับคุณหมอที่เคยรักษาแล้วก็ขอย้ายไปอีกโรง
พยาบาลหนึ่งช่วงประมาณสามทุ่มพยาบาลก็มาฉีดมอร์ฟีนให้ ตอนนั้นคุณพ่อยังรู้สึก
ให้ทุกคนกลับบ้าน พ่ออยู่กับคนขับรถได้ ค่ะ หลังฉีดมอร์ฟีนไปประมาณสี่สิบนาที

มีอาการทุรนทุราย โอลูกชายก็พยายามจับพ่อนั่ง
แต่พยาบาลเข้ามาแล้วก็จับพ่อนอนก่อนจะประถมพยาบาล
ตอนนั้นคุณพ่อพูดไม่ได้แล้วก็ร่วงไปแล้ว
แล้วพยาบาลก็ถามว่าคุณพิสารเป็นอะไร
จากนั้นก็มีการปั๊มหัวใจซึ่งช่วงเวลานั้น
หมอด้านหัวใจไม่มีแล้วมีแต่แพทย์เวร
แล้วก็เสียชีวิต ประมาณตีสองนะ
คุณหนุ่มกัญชัยบอกว่าจากการได้สอบถามหมอด้านหัวใจ
หมอด้านหัวใจบอกว่าน่าจะเกิดจากการประเมินผิดพลาด
เพราะถ้าฉีดยาสามเข็มแล้วยังไม่หายปวดท้อง
น่าจะมาจากอาการที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
จึงเกิดอาการปวดร้าวทะลุไปที่หลัง
เพราะมีอาการเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจตีบอยู่
โดยตอนที่ย้ายโรงพยาบาล ยังไม่มีคุณหมอมาประเมินอะไร
แล้วไปฉีดยาก่อนจึงไม่ทราบว่าเหตุการณ์เสียชีวิตนั้นจะเกิดจากอะไร
มาทราบทีหลังว่าเกิดจากเรื่องของหัวใจ
ค่ะ พี่หนุ่มกรรชัยก็บอกว่าเพิ่งเจอคุณอ้อมพิยดาเมื่อวันเสาร์นะคะ
ถ่ายรายการตีท้ายครัวพี่หนุ่มบอกยังถามถึงอาเปี๊ยกอยู่
เพราะว่ามาทำละครให้ คุณอ้อมพิยดาก็บอกกับพี่หนุ่มว่า
อายุเยอะไม่ค่อยสบายช่วงแรกพ่อก็มาดูให้เรื่องของละคร
แต่ว่าตอนนี้ให้พ่อพัก คุณอ้อมก็บอกกับพี่หนุ่มเพิ่มเติมว่า
เปี๊ยกเพิ่งไปออกงานทีวีสีขาวก็ดูปกติมากแข็งแรง
แต่อีกวันหนึ่งปวดหลังไปฉีดยาสามเข็มแล้วก็ย้ายโรงพยาบาล
นี่ค่ะคือภาพบนเวทีการประกาศรางวัลทีวีสีขาว
เมื่อวันอาทิตย์ที่สองธันวาคมที่ผ่านมาดิฉันก็ไปร่วมงานนี้
อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงสุดท้ายบนเวทีของอาเปียกพิสารนะคะ

ครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของวงการบันเทิง ใช่ค่ะ
ความจริงอายุ เจ็ดสิบสาม ปีของ ผู้คนในยุคสมัยนี้เนี่ยถือว่ายังน้อย
ยังทำอะไรได้อีกเยอะนะครับก็ ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย